หลายคนยังคงสงสัยนะคะเพราะว่าคลิปที่เราเคยเล่าแล้วก็เคยรายงานไปที่ว่าเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัด ลำปางค่ะที่เป็นรุ่นพี่ทำร้ายรุ่นน้อง คือเรียกว่ารุมเลยมีทั้งที่เรียกเขามาในห้องแล้วก็รุมกันสิบสองรุมหนึ่ง หรือว่าจะไปรุมต่อยรุมเตะกันที่หน้าห้องน้ำนี่ล่าสุดมีคลิปใหม่โผล่ออกมาอีกแล้วนะคุณผู้ชมและคลิอืม ครับครับห้องน้ำปใหม่นี้ก็ออกมาพร้อมๆกับบทลงโท

ต้องแล้วก็คลิปที่สามที่ถูกเผยแพร่เมื่อวานนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ในห้องเรียนนั่นแหละก็คือรุ่นพี่ปิดประตูห้องทำร้ายรุ่นน้องม๒สาเหตุเพราะว่ารุ่นพี่บอกว่าไม่ชอบหน้าแค่นั้นเหตุผลแต่ละอันฟังขึ้นขึ้นนะคะเด็กกลุ่มนี้เขามีความคิดอะไรของเขาแบบนี้นะไม่รู้ว่าเขามีแนวคิดยังไงหรือว่าคิดว่าตัวเองเป็นใครเนี่ย

ฟังธรรมด้วย ให้พระสงฆ์อบรมสั่งสอนปรับนิสัยด่วนๆและมีการเตรียมตั้งกรรมการสอบด้วยเพราะว่าถือว่าโรงเรียนนั้นปล่อยปละละเลยให้เกิดเหตุค่ะ
บอกว่าไม่มีแฟน แล้วก็อันเนี้ยไปแอบ ดูแฟนเขาอาบน้ำ แล้วเขาแล้วก็เลิกกันไปแล้วแหละ อ่า
แล้วก็ แล้วก็เลิกกันไปแล้วแล้วเขามาเปิดคลิปดูเจอก็เลยโกรธ
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขา นะก็โดยเราจะหนึ่งจะส่งเขาไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะ
ในค่ายทหารเสร็จแล้วก็มาให้มาเป็นธรรมในด้านพระสงฆ์ด้วย
แล้วก็อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าสำหรับผู้ปกครองของน้องที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยเขาไปแจ้งความกันไว้หมดแล้ว
ที่สถานีตำรวจภูทรเกาะคาค่ะเพื่อที่จะให้ตำรวจเนี่ยเอากลุ่มเด็กทั้งหมดเนี่ยมาสอบสวน
แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายด้วยนะคะ ก็หวังว่าการไปฝึกการเอาพระมา
มาเทศมาสอนเนี่ยจะทำให้น้องคิดดีขึ้นเปลี่ยนได้ไหม หวังว่าจะเปลี่ยนได้
คนเราคุณผู้ชมถ้าตั้งใจจะเปลี่ยนเรานะตัวเราเองนะถ้าตั้งใจจะเปลี่ยน
ไม่มีอะไรทำไม่ได้หรอก ต้องรีบแก้ตอนนี้ก่อนที่โตไปจะทำเรื่องที่มันร้ายแรงมากกว่านี้
อย่าลืมนะว่านายกเคยออกมาบอกแล้วว่าถ้าเกิดกรณีนักเรียนนักเลงนักเรียนตีกันนักศึกษาตีกันแบบนี้อีก
ลงโทษพ่อแม่ด้วยนะ ทำอะไรลองคิดถึงพ่อแม่อีกนิดนึง ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ